คู่นี้เนี่ยเขาแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ

แต่ที่ต้องลุ้นกันต่อไปก็คือเรื่องของทายาท

เพิ่งจะผ่านวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปีมา
ซึ่งจุ๋ยเนี่ยปลื้มปริ่มสุดเลยเพราะว่าหนุ่มพุธเนี่ยเขาแบ่งเวลาที่แสนจะแน่นมาทำเซอร์ไพรส์พาไปดินเนอร์
แถมที่สำคัญมีช่อดอกไม้แทนใจด้วยนะคะ
งานนี้เราก็เลยอัปเดตไปถึงทายาทตัวน้อยซึ่งจุ๋ยเองก็บอกว่าอยากจะมีเบบีแล้ว
แต่ว่าต้องรอให้พร้อมกว่านี้ก่อนค่ะ
จุ๋ยเนื้อนีวออกมาเลยนะ
ช่วงนี้จุ๋ยก็คงแบบละครก็คงพักแบบยาว
เพราะเนื่องจากว่าถ้าถ่ายละครคงไม่ได้ท้องสักที
ไม่อยากแบบต้องมาให้ของขวัญอะไรกัน

แล้วจุ๋ยก็ไม่รู้จุ๋ยก็ไม่รู้เรื่องปลื้มนะ
คือเขาเป็นคนเหมือนแบบเสมอต้นเสมอไป
แล้วเขาก็นึกถึงเราแบบเขากลัวเราน้อยใจ

เพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่าพุทธทำงานหนักขอให้ดีอย่างนี้ไปตลอดตลอดตลอดตลอด

ตัวเราเองเราก็รักเด็กแล้วเราก็อยากมีค่ะ
แต่ว่าถ้าร่างกายมันยังไม่พร้อมต้องดูแลก่อน

เพราะว่าไปซ้อมเลี้ยงลูกของพี่แอฟคุณปี

ไปซ้อมมาหลายปีแล้วจนน้องปีใหม่โตแล้วนะคะแต่

เวลาให้มันเหมาะสมกว่านี้อีกนิดนึงตอนนี้มีละคร